เรามาดูเรื่องราวของช้าง
เมื่อวานเพิ่งเป็นวันช้างไทย
แต่ทีนี้มีเหตุช้างป่ายกโขลงชนกันที่ฉะเชิงเศร้า

คราวนี้ดูช้างชนกันบ้างนะฮะ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียว

โพสต์ภาพของช้างป่าหลายตัว
พุ่งเข้าใส่และชนกันจนฝุ่นตลบเลยล่ะครับ
พร้อมกับข้อความว่าช้างเป็นร้อย
ถ่ายได้แค่นี้วัยรุ่นตีกันที่ลาดกระทิง
ซึ่งก็มีการแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็วิภาควิจารณ์ว่าเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ

อันนี้เขาก็แซวกันไปนะฮะ

หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่
ก็ถ่ายไว้ได้ขณะที่เข้าไป
ลาดตะเวนในสวนป่าลาดกระทิง
องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตศรีราชา
ตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็ไปพบโขลงช้างป่าที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยตัว

นี่ฮะเขากำลังโมโหเกรี้ยวกราดเลยจะดูหางชี้แบบนี้
หางชี้หูกลางตั้งแข็งเนี่ยนะฮะ

แล้วเขาก็ชนกันเอาลำตัวเบียดกัน

โอ้โหเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสัก ห้าถึงสิบ นาที
จากนั้นช้างเหล่านี้ก็แยกย้ายกันนะครับ
โดยช้างป่าโขลงนี้หากินในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน
แบ่งออกเป็นสามโขลงออกมาหากิน
แล้วก็พบกันแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ
ทางนี้วันที่ สิบสาม มีนาคมอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันช้างไทย
ซึ่งคณะรัฐมนตรีเคยประกาศให้ไว้นะฮะเป็นวันสำคัญ
แล้วก็ตรงกับวันที่คณะกรรมการคัดเลือกสัตว์ประจำชาติ
ลงมติให้ช้างเผือกเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของไทยนะครับ
แล้วก็เป็นที่มาของวันช้างไทยจนกระทั่งทุกวันนี้ด้วยนะครับ